ไปดูเรื่องราวการแข่งขันที่มันทำให้เราสนุกสนานดุเด็ดเผ็ดมันกันไปด้วย
เพราะว่ามันคือการแข่งขันส้มตำลีลาสากไวไหวสถาน
โอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้โห
โอ้โห โอ้โหคุณ ครับ
เงาะตำข้าวมากันหมด

พูดให้มันครบเงาะป่า
นี่มีสาวสวยใส่กระโปรงบานก็มา

คืองานนี้เนี่ยจัดเต็มกันเลยค่ะสำหรับการจัดงานประเพณีวันพระคุณรำลึกพระยาสังขบุรีศรีนครอัจจะบูชาหลักเมือง
และพิธีขอขวัญพระคุณข้าวครั้งที่แปด
งานนี้นะงานใหญ่เลยคุณผู้ชมมีคนมาร่วมงานกว่า สองพัน คน จัดขึ้นที่อำเภอสังขละจังหวัดสุรินทร์นะคะ
เพื่อเป็นการอนุรักษ์และสืบสานมรดกทางวัฒนธรรมของท้องถิ่นชาวสังขละที่มีความหลากหลายทั้งภาษาวัฒนธรรม ประเพณีแล้วก็ภูมิปัญญาของชุมชน
เพราะเขามีการอยู่ร่วมกันของชาวไทยเชื้อสายต่างๆทั้งสวยลาวเขมรเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเห็นวัฒนธรรมที่หลากหลาย
เขาก็เลยจัดงานนี้ขึ้นมานะคะเป็นการส่งเสริมอนุรักษ์รวมไปถึงเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วย
ขบวนใหญ่ยิ่งมากเลยนะคะและนอกจากขบวนแห่อลังการที่เรียกว่าไม่แพ้งานไหนแล้วก็ยังมีการรำแบบนี้ที่งดงาม
และที่ขาดไม่ได้คือการแข่งขันตำข้าวที่เรียกได้ว่าดุเดือดกันสุด
มาเยอะจริงเป็นเงาะป่าที่เมามันมาก

ไปดูลีลาการแข่งขันกันดีกว่าค่ะ
โอ้โหไม่ใช่ง่ายนะคะคุณ
ตำข้าวฝัดข้าวแบบนี้

คนที่มองดูเฉยอาจจะรู้สึกว่ามันง่ายใช่ไหม

แต่จริงแล้วตำข้าวทีเนี่ย
มันจะต้องมีองศาในการที่กระทุ้งสากไง

แล้วก็ทำให้ข้าวมันเปลือกมันร่อนออกมา

ให้เปลือกข้าวมันร่อนออกไป
ถ้าฝัดไม่ดีเนี่ยก็เทกระจาดเทตะก้า

เดี๋ยวคุณทำอะไร

แต่ผมบอกเลยนะ คุณไม่ต้องหรอกไม่ต้องไปตาม

คนเท่าคนแก่มักจะเรียกให้ผมไปช่วยหน่อย

เห็นหน้าใหญ่อย่างกับกระด้งจะบ้าเหรอ

ดีงามมากใครที่อยากจะไปร่วมเองนะร่วมบรรยากาศด้วยตัวเอง
เขาจัดถึงวันที่แปดกุมภาพันธ์

ไปถ่ายรูปหรือไปลองทำดูก็ได้นะ